คดีของคุณตังโมเนี่ยอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่คนอยากรู้คือ
เขาดื่มอะไรกันแล้วก็ดื่มกันมากแค่ไหน

แรกเริ่มเดิมทีสิ่งที่เจอบนเรือเนี่ยแก้ววายแก้วเดียว
ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นทีมพิสูจน์หลักฐานลงไปเลย
ลงไปใช้คลื่นโซน่าตรวจจับใต้แม่น้ำเจ้าพระยา
เอาเรือไปเลยสิ่งที่เก็บมาได้คือวัตถุเป็นขวดทรงสูง
เป็นขวดทรงสูงเหมือนขวดวายแล้วก็มีแก้วทรงสูงด้วย
ทีนี้เท่านั้นไม่พอครับหลังจากที่ไปเจอพวกนี้แล้ว
ยังไปเจอหลักฐานใหม่ด้วยเป็นรังรังขวดวายเลยครับ

นั่นหมายความว่า เรือสปีดโบ๊ทลำนั้นทริปนั้นเนี่ยน่าจะเอาไวน์ไปเป็นลังเลยอะ
ข้อมูลนี้เนี่ยมันไปสอดคล้องกับคุณชูวิทย์นะ
คุณชุวิตไม่เชื่อว่ามีวายแค่สามขวด
ตามคำกล่าวอ้างของแก๊งสปีดโบ๊ท
คุณชุวิตบอกว่าน่าจะยกรังกันไปเลยแหละ
เพราะถ้าเอาไปขวดเดียวมันกินได้ หกเจ็ด แก้วเอง เออแต่นี่ไปกันตั้งหกคน น่าจะต้องเอาไปเป็นลังนี่แหละ นี่แหละครับเป็นภาพตอนที่หลังจากเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งเอาเรือพร้อมกับนักประดาน้ำแล้วก็เครื่อง ใช่ ค่ะ
จับวัตถุใต้น้ำไปติดตามหาพยานวัตถุในคดีนี้ก็คือแก้ววายทรงสูงที่คุณแตงโมใช้ดื่ม
แล้วก็ถ่ายรูปบนเรือสปีดโบ๊ทก่อนจะพลัดตกน้ำลงไป
ล่าสุดครับมันมีข้อมูลใหม่มาว่าก่อนที่ทั้งหกคนจะลงเรือสปีดโบ๊ทไปนั้น
พวกเขานำวายยี่ห้อหนึ่งลงเรือไปด้วยหนึ่งหลังด้วยกันไปดื่มระหว่างล่องเรือ
ทีนี้ตำรวจก็เลยย้อนไปดูครับย้อนไปที่ไหนไปที่อู่จอดเรือ
พบว่ามีรังวายยี่ห้อหนึ่งถูกทิ้งไว้ที่กองเก็บของในสภาพใหม่เอี่ยมเลยครับ

แล้ววายชนิดนี้เนี่ยมักจะใช้ดื่มกับแก้ววายทรงสูงครับ
อธิบายนะครับพี่ปุ้ยแก้วไวน์ทรงสูงเป็นยังไง
คือแก้ววายวายแดงเนี่ยมันจะมีลักษณะหลากหลาย
มันจะมีทรงเตี้ยแล้วก็ทรงสูงด้วย
อย่างที่คุณโมเธอถือในมือ
ก็จะเป็นวายแดงทรงสูงแก้ววายแดงทรงสูงนี่นี่
แต่อันนี้เนี่ยถ่ายคู่กับคุณกระติกใช่ไหม
ครับ เออแล้วก็เป็นแก้ววายที่เขาเชื่อว่า
คืออันนี้เป็นวายแดงแก้ววายแบบนี้นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูแก้ววายของคุณกติกเนี่ย
มันจะเป็นผอมสูงแก้ววาย

มีรายงานอีกว่าก่อนอันนี้ชาวบ้านบริเวณท่าเรือ
ไปเจอขวดวายอีกยี่ห้อหนึ่งครับเป็นขวดวายสีเขียว
คาดว่าน่าจะเป็นวายอีกยี่ห้อที่คนบนเรือดื่มระหว่างลงเรือด้วยหรือไม่อย่างไร
ถ้าขวดวายสีเขียวน่าจะเป็นไม่วายขาวก็วายแดงหรือเปล่า
แต่ทีนี้เจ้าขวดวายที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเจอเนี่ยจากการตรวจสอบพบว่าเป็นคนละยี่ห้อกับรังที่พบครับ
ฉะนั้นจึงอาจจะไม่ใช่ยี่ห้อที่กลุ่มคนบนเรือดื่ม แต่ก็มีประเด็นชวนสงสัยก็คือราคาวายนี่แหละ อืม
ขวดที่มีชาวบ้านพบมันเป็นวายราคาแพงขวดละหกร้อยสี่สิบบาทเอ๊ะหกร้อยสี่สิบนี่แพงแล้วใช่ไหมฮะ
แต่ลังที่ตำรวจไปพบเป็นไวน์ถูกครับขวดละสี่ร้อยกว่าบาท แล้วคนบนเรือซึ่งเป็นกลุ่มไฮโซเนี่ย
เออหรืออาจจะเป็นสปาร์กิ้งที่หาซื้อได้ง่ายหรือเปล่าที่เขาเอาขึ้นไปนะ

อีกประเด็นที่น่าสงสัยคือวายสีเขียว
ขวดละหกร้อยกว่าบาทที่คนเจอบนโป๊ะเรือ

มีความพยายามจะทำลายหลักฐานทางคดีหรือไม่
เรื่องนี้เราทิ้งประเด็นเอาไว้ฝากให้กับพี่ๆตำรวจตรวจสอบต่อไปด้วยนะฮะ
อย่างไรก็ตามครับหลังจากเจอรังไว้ที่อู่เรือเนี่ยตำรวจได้ไปค้นบ้านในจ๊อปด้วย
จ๊อปที่บอกว่าเป็นลูกน้องของคุณปออีกทีนึง
เป็นคนจัดหาเครื่องดื่มแล้วก็แก้วไปใช้บนเรือ
แต่มีเหล้าด้วยครับมีเหล้าด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่ากี่ขวดกันอะ

หลังจากคุณแตงโมตกน้ำหลักฐานทั้งหมด
อาจจะถูกโยนทิ้งลงน้ำไปหมดแล้วนะครับ
มีน้อยที่ไหนแล้วขวดวายพยานที่ที่ท่าเรือบอก
ตอนเข้ามาผมเห็นขวดวายกลิ้งอยู่ตั้งหลายขวดบนเรือ
นี่ไงนี่ครับคุณผู้ชมฮะข้อมูลที่มันไม่ตรงกันนะครับ
แล้วตอนที่ทั้งหมดเอาเรือเข้ามาขอเติมน้ำมันนะฮะทำไมเจอแค่ขวดเดียวอะ
คุณผู้ชมครับคลิปที่มีคนเห็นนะครับไปดูคลิปนะฮะ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดคลิปนี้นะเป็นคลิปที่เราเคยเห็นกันแล้วนะครับ
เอามาให้ดูชัดอีกทีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เรือสปีดโบ๊ท
เข้าไปเติมน้ำมันเรือ อ่าใช่ ที่บอกว่า มีห้าคน
ยังไม่มีแซน นะฮะที่ท่าเรือเจสสกีตอนหกโมงยี่สิบสองนาทียี่สิบสี่กุมภาพันธ์
กล้องวงจรปิดที่นี่ชัดครับคุณผู้ชมลองดูคนบนเรือจะเห็นว่า
มีคนถือขวดวายนะฮะเป็นขวดสีเขียวฉลากสีขาว
ไม่ใช่สีชมพูนะดูดีดีนะแล้วก็แก้ววายเนี่ยเป็นแก้วทรงสูงนะครับ
อาจจะต้องซูมหน่อยนะฮะแล้วมีแก้วหลายใบอย่างน้อยในสองสามใบที่เห็นนะครับ
แล้วก็มีวายถูกแช่อยู่ที่กระติกน้ำแข็งที่วางอยู่ท้ายเรือด้วย
อันนี้เนี่ยเป็นหลักฐานที่ไม่ตรงกับที่ตำรวจไปเจอเกี่ยวกับวายนะฮะ
แล้วก็เครื่องดื่มที่ถูกนำไปดื่มกันบนเรือนี่แหละอีกคลิปหนึ่งครับ
คลิปสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มบนเรือว่างั้นเถอะ
เป็นคลิปภาพตอนที่คนบนเรือทิ้งขวดวายและแก้ววายลงน้ำนะฮะ
นี่ครับ ภาพนี้ถ่ายไว้เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
น่าจะเป็นช่วงที่คุณแตงโมตกน้ำไปแล้วในภาพนะครับจะเห็นนะฮะ
เรือหันหัวไปทางสภาพระรามเจ็ดเห็นไหมนะฮะ
ขับด้วยความเร็วไม่มากลักษณะคล้ายลอยลำอยู่กลางแม่น้ำ
จากนั้นจะเห็นว่าบนเรือมีคนอยู่ห้าคนแล้วมีใครคนหนึ่งโยนอะไรสักอย่างออกจากเรือนะครับ
แล้วก็มีใครคนหนึ่งนะฮะโยนอะไรสักอย่างออกจากเรือ
คุณผู้ชมดูนี่นี่กำลังหย่อนเลยนะ ครับ ค่ะ
ตามข้อมูลคาดว่าจะเป็นการทิ้งขวดแล้วก็แก้ววายลงแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ตำรวจนะฮะวนเรือหาใต้น้ำแล้วไปเจอนะครับ
ขวดวายแล้วก็แก้ววายในถุงนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ